เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่อันนี้ก็กล้าพูดนะครับ

คือเป็นกลุ่มมิจฉาชีพคุณผู้ชมยังจำได้ไหม

ที่ไปตระเวนขายสินค้าตามบ้านของประชาชนเลย
แล้วก็บอกว่าสินค้าราคาถูกแต่มีชิงโชค
ถ้าชิงโชคแล้วเนี่ยคุณจะได้รางวัลใหญ่เป็นรถไถ

พวกเตาแก๊สปิ้งย่างอะไรแบบนี้
แล้วปรากฏว่ามิจฉาชีพกลุ่มนี้บุกไปที่ห้องห้องนึง
ซึ่งผู้ที่อยู่อาศัยเป็นผู้หญิงท้องแก่

ทุบกระปุกออมสินที่เธอเก็บเอาไว้เป็นเงินทำคลอดลูก

ตำรวจจับตัวได้ยังมีหน้ามาบอกว่า
ไม่ได้ขโมยมาเขายื่นให้เอง

นี่คือนางสาวนานยอนวัยยี่สิบปีนะคะ
เธอเป็นผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย
บุกมาถึงห้องพักกลางวันแสกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม

แล้วก็ทุบกระปุกออมสินที่เก็บเงินไว้
เป็นทุนเตรียมทำคลอดจำนวนสี่พันบาทหลบหนีไป

ก็มีกระทะไฟฟ้าเตาแก๊สไฟฟ้า
แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มซองเล็กห้าซองค่ะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็รวบตัวได้นะคะ
ไปจับได้ทั้งหมดสี่คน
ด้วยกันจับได้ที่ด่านตรวจยาเสพติดสองแควร์ที่จังหวัดน่าน
คนที่ว่านี้ชื่อนางสาวปุญญนุษย์งิ้วไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
นางสาวออนอุมาศรีกลัดสามสิบหกปี
นางสาวเจนจิราพินโยภาพ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็นายพรพรมจอดนอกวัยสามสิบปี

แก๊งนี้เขาทำงานกันด้วยวิธีการ
ทำทีเข้าไปขายสินค้าในห้องพักของผู้เสียหาย
บอกว่ามีคูปองชิงโชคที่ติดมากับน้ำยาซักผ้าด้านหลังซอง

พอซื้อน้ำยาซักผ้าซองละบาทเดียวเอง

แต่ถ้าได้รางวัลเนี่ยต้องซื้อสินค้าในราคาตามที่ติดเอาไว้หลังซองนะ
ซึ่งรางวัลเนี่ยใหญ่ทั้งนั้นเลย
มีรถไถคูโบต้ามีรถจักรยานยนต์มีทีวีห้าสิบนิ้วด้วย
ค่ะแต่ของที่เขาเตรียมมีให้จริงจริงอะ มันก็แค่เตาแม่เหล็กไฟฟ้ากับเตาปิ้งย่างเนี่ยแหละค่ะ

เขาบอกว่าเขาไม่ทุบกระปุกออมสินเขาไม่ได้ทำอะไร

ก็ง่ายเลยค่ะซื้อของรางวัลมาราคาห้าหก
๐ บาทอย่างที่เห็นเตาปิ่งไฟฟ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนั้นนะคะ
แล้วก็ไปซื้อพวกซองน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างนี้
แล้วก็เอามาหลอกเอามาติดคูปอง
ใช่ลุ้นโชคแล้วก็ให้ลุ้นโชคราคาเนี่ย๑๙๙๙บาท
กำไรตั้งเท่าไหร่อะเท่าตัวเลยนะคะพอจับกุมได้นะคะ
ก็เลยต้องแจ้งข้อหาค่ะปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธติดตัวไปด้วย
และโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
ก็เตือนไว้แล้วกันนะคะมันยากเนอะกับการที่เราจะซื้อของหนึ่งบาท
แล้วโอ้โหได้ลุ้นโชคเป็นรถไถเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันมันดู
มันดูยิ่งใหญ่ไปหน่อยมันดูหวาน เกินไปหน่อยเออ เอาปลาเล็กมาจับปลาใหญ่อะ เอาเดี๋ยว